เกิดขึ้นในร้านกาแฟหน้าตลาดโรงเกลือ

บุกเข้ามาภายในร้านแล้วก็ไปตบสาว

ไปดูคลิปเหตุการณ์กันนี่คุณผู้ชมฮะ
ช่วงนะที่ผู้ชายคนนี้ตอนแรกยืนตะโกนด่าอยู่หน้าร้าน

แล้วก็ลากตัวจิกหัวของผู้หญิงคนนี้
ไปนั่งตรงนี้แล้วตบป้าบเขาให้เดี๋ยวคุณดูนะ

จนผู้หญิงได้รับบาดเจ็บแล้วมีคนมาช่วยห้ามกันไว้ โมโหอะไร

ผู้ชายตัวใหญ่บุกตบผู้หญิงแบบนี้นะครับ
ภาพวงจรปิดในร้านกาแฟแห่งนี้นะฮะ
ที่หน้าตลาดโรงเกลือริมถนนผลโยธินขาขึ้น
ลบบุรีหมู่เก้าตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาทนะครับ

คลิปเนี่ยก็ความยาวไม่กี่นาทีแล้วนะ
แต่เห็นทุกนี่เลยทุกอากับกิริยาของผู้ชายคนนี้เลย
ตั้งแต่บุกเข้ามาในร้านจนกระทั่งทำร้ายร่างกายผู้หญิงนะครับ
ทีมข่าวของเราก็สืบจากคลิปนี่แหละฮะ
ลงพื้นที่ไปที่ร้านกาแฟที่เกิดเหตุแห่งนี้
พบกับนางสายฝนพันธวีอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับ
เป็นชาวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
เป็นหญิงสาวที่ถูกทำร้ายร่างกายตามคลิป

นางสายฝนเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเธอเองรู้จักกับผู้ชายคนนี้ในคลิปด้วย

ผู้ชายคนนี้เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหรือว่าสอทแห่งหนึ่ง
ในเขตอำเภอบ้านหม้อจังหวัดสระบุรี
เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นเธอย้อนกลับไปถึงปีห้าเก้านะคุณ
เธอไปหยิบยืมเงินจากผู้ชายคนนี้มาจากสอทอคนนี้มา
เริ่มต้น สองหมื่น บาทเอามาเลี้ยงดูครอบครัว
เพราะว่าค่านมลูกค่าเทอมอะไรมันไม่พอมีลูกตั้งห้าคนนะฮะ
แล้วก็ทีนี้ยืมมา สองหมื่น บาทก้อนแรกจ่ายดอกเบี้ยร้อยละสิบ
ที่ผ่านมาก็จ่ายโดยตลอดนะเป็นการยืมปากเปล่า

ทีนี้ครับเธอก็เพิ่มภูมิยืมเรื่อยยืมเรื่อย
เพราะว่าพี่สอทอเขาก็ใจดีตอนนั้นเธอบอกเขาก็ใจดี
ให้ยืมนะให้มาอีกหกหมื่นบาทดอกเบี้ยร้อยละสิบนะฮะ
แต่ทีนี้ค้างดอกเอาไว้สามเดือนแล้วรวมแค่ดอกเบี้ยนะเป็นหมื่นแปด
ต้องคืนทั้งต้นทั้งดอก เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ
ทีนี้พอบอกว่ายังไม่มีคืน
ปรากฏว่าสอทก็บอกว่าจะให้ยืมอีก สองพัน กลายเป็น แปดหมื่น บาท
ผู้หญิงเขาบอกว่าเออก็ใจดีนะแต่เอ๊ะคิดไปคิดมา
ใจดีแบบนี้ให้ยืมเยอะแบบนี้หวังผลหวังดอกหรือเปล่า
จนกระทั่งเดือนตุลาคมปีนี้เองนะครับ
สทคนนี้เขาก็ทักมาทวงเงินคืน
ตัวของนางสายฝนก็บอกขอจ่ายแค่ดอกก่อนได้ไหม สองพัน บาทนะครับ
เพราะตอนนี้มันไม่ไหวแล้วอะไรมันก็ไม่ดีนะฮะ
เงินเดือน ห้าพัน บาทมันใช้ไม่พอแล้ว
ทีนี้สทก็บอกว่างั้นเอารถไปจำนำสิ
แสนถึงสองแสนบาทซึ่งเป็นรถของสามีผู้หญิงคนนี้
แต่เธอไม่อยากเอารถไปจำนำก็เลยไม่ตอบตกลง
รวมแล้วนะคุณนะจนถึงขณะนี้นางสาวสายฝนเนี่ยค่ะ
อืม ติดเงินสอทอทั้งต้นทั้งดอก สองแสนเก้า อื้อฮื
เยอะนะและทีนี้มาถึงวันเกิดเหตุแล้วครับ
เพราะว่าตัวสอทอเองเขาขอนัดมาเจอเธอที่ร้านกาแฟ
วันที่ สิบห้า ตุลาคมเวลาบ่ายโมงครึ่งเพื่อมาทวงค่าดอกก่อน สองพัน บาท
แต่เธอก็ไม่มีเงินให้เธอเลยบอกว่าบอกว่ารอแป๊บนึง
เพราะว่าตอนนี้เธอทำอาหารอยู่ในครัวเดี๋ยวจะออกไปคุย
เพราะตอนแรกสอทรมาตะโกนโวยวายหน้าร้านนะครับ
แล้วก็เริ่มขึ้นมึงขึ้นกูแล้วจนกระทั่งสอทอไม่รอช้า
บุกเข้ามาในร้านแล้วก็ทำร้ายร่างกายอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
เธอก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพพระพุทธบาทนะฮะ
ฟังเสียงของผู้หญิงคนนี้หน่อยนะครับ
แล้วเขาก็ตบหนูสองทีหน้าเคาน์เตอร์ พอหนูก็เดินหนีเขาแล้วก็ถามเขาว่าพี่บะมาทำอย่างนี้กับผมได้ยังไงมาตบทำไมทำไมไม่คุยกันดีๆกูจะทำมึงทำไม มึงอะหลายครั้งแล้วนะ แล้วหนูก็เดินออกไป พอหนูเดิน
มาถึงตรงนี้ค่ะพี่เขาก็ฉากหัวหนูตบรัวเลยค่ะ ใช่แล้วก็ตบหน้า แล้วเขาก็ยังบอกหนูด้วยนะว่ามึงไปแจ้งความเลยมึงไปโรงพักไหนกูจะไปรอมึง กระชากผม อืมนะครับ
ก็หลังจากเกิดเหตุในวันที่สิบห้าเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าสทดังกล่าวก็ยังส่งข้อความมาหาเธออยู่เลยนะฮะ
ทวงถามเงินทั้งหมดที่ต้องคืนจำนวนรวมแล้ว สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
ยังไม่รวมดอกเบี้ยนะแล้วก็ขู่เธอว่าจะต้องหามาคืนค่ะ
ภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะครับแต่เพื่อความเป็นธรรม
เราก็ไปสัมภาษณ์สอทอคนนี้ด้วยสอทอคนที่อยู่ในคลิปที่ก่อเหตุนะฮะ
สทบอกว่านางสายฝนเคยเป็นลูกน้องของเขา
และเขาก็คอยช่วยเหลือใจดีด้วยมาโดยตลอดนะครับแต่นางสายฝนเนี่ย
ไม่เคยส่งดอกเบี้ยส่งต้นก็ไม่ส่งเลยผมเนี่ยก็รู้ว่านางสายฝนเนี่ย
เล่นแชร์แล้วก็เปียร์แชร์มาแล้วด้วยนะ เปียร์แชร์มาได้
แทนที่จะเอาเงินมาคืนแต่ตั้งแต่วันที่สิบตุลาคม
เมื่อผมไปทวงถามก็บอกว่าในวันที่สิบห้าตุลาคมเนี่ย
ให้ผมมารับเงินแต่พอผมมาถึงหน้าร้านกาแฟ
นางสายฝนใช้คำพูดไม่ดีใส่ แล้วก็ไม่ยอมจะคืนเงิน ค่ะ
ผมก็เลยต้องตบสั่งสอนแต่เรื่องนี้มันก็ต้องแยกกันนะ
เรื่องของเจ้าหนี้กับลูกหนี้กับเรื่องของทำร้ายร่างกายกัน ครับ ใช่ค่ะ